คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีเลยค่ะ มีมาอัปเดตกันตลอดค่ะ
ยังอยู่ที่เรื่องราวในประเทศไทยนะคะ จากเหตุความวุ่นวายหลังเกมไทยลีก ระหว่างคู่สระบุรีกับเมืองทองเมื่อวานนี้ค่ะ
วันนี้มีบทลงโทษออกมาแล้วนะคะก็คือสหรัฐอยู่เย็นถูกแบนหนึ่งนัดค่ะขณะที่ทีมสระบุรีถูกห้ามเล่นในบ้านหนึ่งเกมค่ะ
ตังสหรัฐอยู่เย็นกองกลางร่างเล็กหมดสิทธิ์ที่จะลงช่วยกิเลนพยองในเกมนัดสุดท้ายของลีกนะคะ
หลังจากอนุกรรมการพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วงของบริษัทไทยพิมพ์ลีกจำกัด
สั่งลงโทษสหรัฐอยู่เย็นกองกลางของทีมเมืองทองยูไนเต็ด
ห้ามลงแข่งขันหนึ่งนัดและปรับเงินอีกหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
หลังจากมองว่าแสดงอาการดีใจไม่เหมาะสมในเกมล่าสุดที่บุกไปเอาชนะ
สระบุรี เอฟ ซี สี่ ประตูต่อสอง ในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อวานที่ผ่านมา
ซึ่งจังหวะนี้นะคะเกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบสาม ค่ะ ห้องเครื่องทีมชาติไทยยิงประตูตามตีเสมอให้กับทีม
ก่อนจะแสดงอาการดีใจด้วยการทำท่าจุไปที่ปาก
แล้วก็หันไปทางแฟนบอลของทีมสระบุรีเอฟซี
ซึ่งเป็นชนวนให้แฟนบอลของทีมเจ้าถิ่นไม่พอใจและมีปัญหาความวุ่นวายตามมาหลังจากจบเกมค่ะ
ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ถูกแบนถูกแบนนะคะแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะลงเล่นในเกมนัดสุดท้ายค่ะที่เมืองทองเตรียมจะเปิดบ้านพบกับนครราชสีมา เอฟ ซี
อย่างไรก็ตามนะคะสโมสรเมืองทองสามารถยื่นอุทธรณ์โทษเป็นลายลักษณ์อักษรได้ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนสโมสรสระบุรี เอฟ ซี นะคะก็ถูก ที พี แอล ลงโทษแบนห้ามเล่นในบ้านหนึ่งนัด
พร้อมกับปรับเงินอีก เก้าหมื่น บาท จากกรณีที่ปล่อยให้เกิดความวุ่นวายหลังเกม
ซึ่งการลงโทษนี้ก็จะมีผลในฤดูกาล สองพัน